รายงานกันเลยเรื่องของเจ็ดวันแห่งความปลอดภัยนะสงกรานต์เนี่ยนะฮะ
ก็รายงานสำหรับวันที่สามตัวเลขอุบัติเหตุวันที่สามเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นข้อมูลของวันที่ สิบสาม เมษายนวันสงกรานเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง
ผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยสี่สิบแปด ราย แล้วก็ต้องเสียใจเพราะมีผู้เสียชีวิต สี่สิบเก้า ศพ
จังหวัดเกิดอุบัติเหตุสูงสุดนครศรีธรรมราช สิบเก้า ครั้ง
จังหวัดผู้เสียชีวิตสูงสุดก็แน่นอนนครศรีธรรมราชสามศพ

และผู้บาดเจ็บสูงสุดก็นครศรีธรรมราชนะครับสิบเก้าคนนะฮะ
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุขับรถเร็วร้อยละสามสิบเจ็ด
เห็นไหมฮะแล้วดื่มแล้วขับเนี่ยสถิติมาแล้วนะครับ
ร้อยละยี่สิบเก้าจุดสองเก้านะครับ
อันที่สามก็คือทัศนวิสัยไม่ดีนะฮะร้อยละ สิบห้าจุดห้าหก นะครับ
ส่วนภาพรวมของการเกิดอุบัติเหตุสามวันนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน
มาถึงเมื่อวานนี้ สิบสาม เมษายน
เกิดอุบัติเหตุ หนึ่งพันห้าสิบห้า ครั้ง ผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันหกสิบสี่ ราย
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสี่ ศพแล้วนะครับ